เรื่องคดีที่รถชนพ่อเด็กเสียชีวิต

เป็นเงินอะไรคะแสนห้า

เขียนเอกสารหายไม่ได้ เพราะ ว่าเครื่องมันเสีย เครื่องไม่ได้เข้าไม่ได้ เรียกเงินอะไรคะน้องเขา เป็น คนพูด นะคะ น้องเขาเป็นคนพูดว่าหนูถามว่าทั้งหมดเนี่ยสามแสนเนี่ยคือเราต้องเคลียร์กันยังไงที่เรามาเบิกค่า ค่าพรบเนี่ยน้องบอกว่าน้องเอาสองแสนพี่เอาไปแสนหนึ่งแล้วพี่เอาไปให้ตำรวจด้วยนะ หนูไม่ได้เป็นคนพูดนะคะ อืม

รู้ในพรบเนี่ยเด็กมีสิทธิ์รับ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

อยู่แล้วโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งเอกสารของทาง คู่กรณี
เพราะว่าพนักงานสอบสวนสามารถออกหนังสือรับรองให้เราไปที่คปภ.
แล้วกบพจะเรียกตัวบริษัทประกัน ของคู่กรณีเนี่ย
มาจ่ายเงินให้กับน้องเขาสามแสนบาทเต็มเต็มจำนวนอยู่แล้ว
อันนี้คือสิทธิตามกฎหมายในส่วนของเรื่องคดีความเนี่ย
ที่ขับรถชนคนตายเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บถึงแก่ความตายเรื่องประมาทเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนที่ต้องไปดำเนินการตามกฎหมาย
อันนั้นไปว่ากันอีกคดีหนึ่งในส่วนพรบมันก็อันนี้ก็ชัดเจน
ไม่มีใครจะมีสิทธิ์มาแบ่งเงินนี้ได้อยู่แล้ว
จะมาอ้างเป็นที่ปรึกษาการเมืองพรรคอนาคตใหม่
หรือจะเป็นทนายความคนไหนผมก็อยากเจอ
ก็ขอให้มานะถ้าถ้ามั่นใจว่าสิ่งที่ทำถูกต้องมาเลย